เวลากู้เงินเขาเนี่ยถึงเวลาไม่จ่ายปุ๊บแล้วเขามาทวงอะ
อยู่บ้านด้วยดิ เนี่ยไม่อยู่บ้าน โอ้โห
ครับ คนอื่นต้องมารับเคราะห์แทน
มึงอะ
มึงใคร ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ครับ แม่ง ออกมามาออกมาออกมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยว ออกมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่คนนี้เขาไม่เกี่ยว พี่คนนี้ไม่เกี่ยวไอ้ตัวหลังหมดเลยยกเว้นผู้หญิง ปล่อยรถ ใจเย็นๆ มึงแน่กับกูไหม ผมไม่เกี่ยวนะครับ

มาอีกประโยคแล้วมึงแน่กับกูไหม เออ ไม่แน่

แต่นี่คือคำพูดที่มาจากกลุ่มชายชะกันยี่สิบคนพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

ผมไม่เกี่ยวครับคนที่อยู่ผมไม่เกี่ยวครับ
อแล้วคนที่ไปกู้เงินนอกจากมีสถานะเป็นลูกหนี้แล้ว
เป็นลูกจ้างเจ้าของบ้านด้วย
โอ้โหแล้วนี่คือบ้านของนายจ้างครับ
ทำยังไงล่ะก็ต้องออกรับหน้าแทน
ต้องมาเจอกับกลุ่มที่มาทวงหนี้กว่า ยี่สิบ คนครับ
แล้วกลุ่มนี้ก็โอ้โหใช้คำพูดก็เตรียมจะบุกเข้ามารุมเลยล่ะ

จะตามหาตัวลูกหนี้ให้ได้ครับ
ขนาดผู้เสียหายซึ่งเป็นนายจ้างเนี่ยพยายามแจ้งแล้วว่าลูกหนี้คนนั้นไม่อยู่นี่
แต่อีกฝ่ายไม่ฟังเลยด่ากลับมาเสียงดังลั่น
สุดท้ายบุกมาทำร้ายเจ้าของบ้านแล้วก็หลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาครับ
บอกว่าเป็นแก๊งเงินกู้ในตัวเมืองจังหวัดลำปาง
ผู้เสียหายก็คือเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของกิจการด้วย
ก็มีลูกน้องดันไปกู้เงินมา พอทวงหนี้แก๊งทวงหนี้มาก็จะมาเก็บเงินไง
แต่ว่า ผู้เสียหายก็คือนายจ้างเนี่ย ไล่ลูกน้องออกจากงานไปแล้ว

เมื่อวานนักข่าวลงพื้นที่ไปเจอกับเจ้าของร้านจำหน่ายเครื่องปรับอากาศ
ก็คือในการซึ่งเป็นผู้เสียหายในคลิปนี่แหละคนที่รับหน้านี่แหละ
เล่าให้ฟังว่าลูกหนี้ของแก๊งเงินกู้ที่มาทวงเงินก็คืออดีตลูกจ้างเขาเอง
ให้ออกจากงานไปตั้งสองอาทิตย์แล้ว เพราะว่า ลูกลูกจ้างคนนั้นชอบไปกู้เงินนอกระบบ
แล้วเวลาโดนมาทวงหนี้โดนบ่อย มันกระทบกับงานที่ร้านครับ
วันเกิดเหตุเนี่ยเขามากันยี่สิบคนนะที่บุกมาทวงห นี้ ผมก็เลยชี้แจงไปว่าอ๋อลูกน้องผมมาลาออกไปแล้ว โอ้โ ห
แต่อีกฝั่งอีกฝ่ายเนี่ยไม่ฟังเลยลากผมเนี่ยไปทำร้ายแผลเต็มหน้าเลยดูดิ
สุดท้ายสำหรับคดีนี้ครับคุณผู้ชมผู้เสียหายก็คือคนที่เป็นนายจ้างเนี่ยแบะ แบะตาให้ดูเลย
นี่ม่วงอยู่นี่ไปแจ้งความในคดีทำร้ายร่างกาย
และร่วมกันปล้นทรัพย์ครับตำรวจรู้ตัวแล้วนะว่าเป็นใครอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวขอออกหมายจับก่อนครับตอนนี้
ติดต่อไม่ได้ผมไม่รู้มามากวนทำไมเยอะแยะ
พูดยังไงก็ไม่ไม่ฟังเสียงเริ่มดังขึ้น
เสียงเริ่มดังขึ้นผมก็เลยให้ลูกน้องผมเนี่ยกลับเข้าบ้าน

เริ่มมีอาการที่ว่าจะเอาเรื่องลูกน้องผมก็เลยเปิดประตูนิดนึ
แล้วก็ดึงแขนเรามาแล้วก็ ผู้ก่อเหตุเนี่ยดึงแขนผมออกไป
เลยเนี่ยครับชกผมทำร้ายร่างกาย
คือไม่ได้โดนแค่ทำร้ายนะคุณผู้ชมฮะคุณการเนี่ย
ต้องยอมจ่ายหนี้แทนลูกน้องไป แปดพัน น่ะ ไม่อย่างนั้นอาจจะโดนทำร้ายมากกว่านี้อีกครับ โอ้ เออ
โอ้โหแล้วมีผู้หญิงที่เป็นอดีตลูกจ้างของผู้เสียหายเนี่ยก็ยอมรับนะ
ก็คือคนเป็นลูกหนี้นี่แหละยอมรับเลยว่าอ๋อฉันกู้เงินไปหลายเจ้า
หลายเจ้าแล้วก็โดนเจ้าหนี้มาทวงเงินที่ทำงานไม่เว้นแต่ละวัน
เจ้าของกิจการเห็นว่าถ้ามีแก๊งมาทวงบ่อยเนี่ย
มันกระทบกับการงานด้วยกระทบกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นด้วย
ฉันก็เลยโดนให้ออกเนี่ยแต่หลังออกจากงานโอ้โหพี่พี่ยังไม่หยุดนะ
พี่มีปัญหาการเงินแล้วล่ะ คือผู้หญิงคนนี้เขายังไปกู้มาเพิ่มอีกสองรายอะพี่เบิร์ต

รายแรก สามพัน ส่งวันละเอ่อส่งวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ยี่สิบสี่ วัน อืม
อีกรายกู้มาอีก สี่พัน นะพี่น้ำแข็ง ส่งวันละสองร้อยยี่สิบสี่วัน อื้อฮือ
รายหลังเนี่ยขาดส่งแค่วันหนึ่งเธอก็ไม่คิดเหมือนกันว่าโอ้โหนี่เล่นตามไปถึงที่ทำงานเก่าเธอเลยครับ
นี่แหละครับสุดท้ายคนที่เสียหายก็คืออดีตลูกจ้างของเธอครับ
คราวนี้ต้องรู้ไว้แล้วนะว่าคนข้างหลังเขาเดือดร้อนนะครับ
แต่ทวงหนี้แบบนี้ก็น่าจะเข้าข่ายผิดกฎหมายนะ